ถือว่าเป็นเรื่องราวดีของนางเอกสาวคนนี้นะคะ
เมื่อวานนี้นะคะมาอัดรายการกับพวกเธอนี่

ค่ะ อา ทำอะไรกันบ้างเอ่ยนะคะ ซึ่ง เธอก็บอกว่าโหวันเกิดปีนี้หนูมีความสุขมากเลยนะคะ เพราะว่าครอบครัวยกเค้กมาเซอร์ไพรส์ค่ะ แล้วก็ เป่าเค้กกันอยู่แค่ในบ้านนะคะ แต่ว่ารู้สึกอบอุ่นจริงๆค่ะ ส่วนปีนี้นะคะก็อายุ สามสิบสาม ปีแล้วคุณผู้ชมเลขสวยอย่างนี้นะคะ พี่หมีเขาก็ให้ของขวัญเป็นต่างหูเพชรคุณผู้ชม แล้วแหวนเพชรราคานี่ค่ะ อืม โอ้โฮสม เชอรี่เป็นคนถามเองเลยใช่ไหมุ ล่ะ เออ ค่ะ เออ ต่าง หูแบบน่ารักกระจุ่มกระจิ๋มแอบ ถามราคาด้วยแ พนเค้กยิ้ม ยิ้มเขินๆนะบอก ราคาไม่น่ากระจุ๋มกระจิ๋ม นะ

หลายคนรอคอยอยู่ว่าไง คะ ค่ะ รอคอยก่อนนะคะ จริงๆก็เราก็ดูแลกันค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้แบบจะต้องเป็นช่วงไหนเวลาไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้มาอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะ ฝากติดตามค่ะ ก็ในช่วงวันเกิดเนี่ยตั้งใจว่าจะไปทำบุญค่ะ ก็ไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ มีแน่นอนไหมคะ
ลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรที่ไม่ดีขอให้ทิ้งไปให้หมดค่ะ แล้วก็รับสิ่งดีๆกันค่ะ พี่หมีฝากเค้กมาให้ แล้วก็มีของขวัญล่วงหน้ามาแล้วนะคะ มีต่างหูค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆ ที่เราก็แบบว่าชอบเปลี่ยนกัน ค่ะ
พี่หมีก็จะโอเคจัดให้
น่ารักเสมอต้นเสมอปลายเลยเนาะพี่หมีเนี่ย
เขาดูแบบสไตล์เรียบง่าย อยู่กันเป็นแบบ family ครอบครัวนะจ๊ะ ใช่เนอะ